เรื่องของผลกระทบโควิดเนี่ยหลายคนบอกว่าต้องสู้

พี่ผู้หญิงท่านนี้นะเรียกว่าคุณป้าละกันอายุห้าสิบ กว่าแล้วอืม
แกบอกว่าต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ

เพลงของคุณจนเจนเลยนะคะ
ลิขิตฟ้าเจ็ดสิบต้องฝ่าฟันต้องฝ่าฟันด้วยตัวเอง
แกเคยเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยแต่สุดท้ายโควิดมาต้องปิดกิจการ

ชีวิตเนี่ยตอนที่ปิดกิจการเนี่ยมีหนี้หลักแสนบาทนะคะ
แปลว่าอะไรแปลว่าชีวิตติดลบ

ทำน้ำพริกขายแล้วจะบอกว่าคุณผู้ชม

ทำน้ำพริกขายจนปลดหนี้หลักแสนหมดค่ะ
ในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจตอนนี้วิกฤตโควิดด้วย
โอ้โหดูฟูจังเลยอะโอ้โหน่าทานมากเลยอะ
น่าจะเป็นน้ำพริกกากหมูนะคะ
คุณผู้ชมค่ะคุณป้าท่านนี้ชื่อว่าป้าแหม่มนะคะ

เป็นชาวอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
นี่โชว์ฝีมือการทำน้ำพริกให้เราดูแบบนี้นะคะ

น้ำพริกที่คุณป้าทำขายโอ้โห
อันนี้น้ำพริกกากหมู โอ้ไข่ดาวด้วยหรือไข่เจียวก็ได้มาเถอะค่ะ ขอข้าวร้อนๆหนึ่งจาน
หมดแน่นอนนะคะน้ำพริกที่คุณป้าทำขาย
มีทั้งน้ำพริกตาแดงน้ำพริกเผากากหมูน้ำพริกเผาผัดกุ้งแห้ง
น้ำพริกไตปลาแห้งน้ำพริกกากหมูน้ำพริกเผากุ้งแห้งโรยกากหมู

นอกจากนี้ใครชอบแจ่วปลาร้ามีค่ะ
แจ่วปลาร้าก็มีขายเด้อนะคะ

แจ่วปลาร้าแจ่วปลาร้าบองปลากะดี
ขนมไทยโบราณก็มีสลับกันไปค่ะ

แต่ว่าพอมีการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า

ทำไงถ้าเกิดเปิดต่อเข้าเนื้อปิดกิจการดีกว่า
สุดท้ายตัดสินใจปิดกิจการ

ตอนนั้นบอกเลยนะคะว่าสิ้นหวัง
เหลือเงินติดตัวเพียงสองพันบาท
แต่ยังมีหนี้หลักแสนบาท

เพราะเอิญเหลือไปเห็นตะหลิวแล้วก็ทัพพี

แม่เคยขายกับข้าวทำน้ำพริกมาก่อน

เงินที่อยู่ในกำมือสองพันบาทนั่นแหละค่ะ
ไปลงทุนซื้อวัตถุดิบอุปกรณ์

ทำต่อทำต่อทำต่อจนกระทั่งมีลูกค้ามาอุดหนุน
เพิ่มขึ้นเรื่อยสุดท้ายแล้วปลดหนี้หมดค่ะ
เงินติดตัว สองพัน บาท สองพัน

เอามาลงทุนต่อยอดทำน้ำพริก
ก็ทำแค่วันละสองอย่างสองอย่าง
แล้วตอนนี้ยอดมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยก็ทำเยอะขึ้นเยอะขึ้น
จนได้มีเงินเก็บก้อนหนึ่งอะค่ะ
จากที่เป็นหนี้ตอนนี้ไม่มีหนี้แล้วนะคะ
การไม่มีหนี้เป็นลาบอันประเสริฐ

อย่างไตปลาอย่างเงี้ยนะคะก็ห้าสิบบาท

น้ำพริกกากหมูนี่ตัวชูโรงนะคะ
ขายดีมากในอำเภอบึงสามพัน
แหม่มสุดยอดมากตอนนี้ไม่มีหนี้แล้วนะคะ
แล้วก็มีเงินเก็บด้วยเหลือ
แหม่มบอกว่าการไม่มีหนี้เป็นลาบอันประเสริฐ
การไม่มีโรคโควิดก็เป็นลาบอันประเสริฐด้วยนะคะ

ตอนนี้มีลูกค้าประจำทั้งในอำเภอบึงสามพัน
แล้วก็ตามต่างจังหวัดนะคะหลายคน
ทุกคนละกันที่ทานแล้วชมเป็นเสียงเดียวกัน
บอกว่าน้ำพริกอร่อยมากหอมกลิ่นเครื่องเทศ
ทุกวันนี้รู้ไหมกำไรจากการขายพริกแบบนี้

คูณเข้าไปถ้าเกิดทำสามสิบวันต่อเดือน
รายได้เท่าไหร่เอาขั้นต่ำคูณ พันห้าร้อยคูณสามสิบ
เป็นแสนเลยนะ แสนไหม เออ นะคะสี่หมื่นห้าไหมคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมใครอยากสนใจลิ้มลองน้ำพริกนะคะ

แหม่มบอกว่าพร้อมมากพร้อมบวก
พร้อมจะส่งทั่วประเทศนะคะ
น่าทานนะคะ นี่นี่ถ้าเกิดว่าเอาสามสิบไปคูณเนี่ย หิวเลย
เดือนหนึ่งก็แสนกว่าบาทเลยนะ สามสิบกว่าเนี่ยใช่ไหมคะ ใช่ฮะ